สิ่งที่ทำให้แม็กซ์รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเนี่ย
คือมันเกิดขึ้นขั้นตอนไหนคือตอนไหนที่รู้สึกว่า
ทำไมไม่ฟังเราเอ๊ะตอนไหนทำไมรู้สึกว่า
นี่ไงเราแสดงความบริสุทธิ์แล้วทำไมเรายังผิด
หรือมันอยู่ขั้นตอนไหนที่ทำให้แม็กซ์รู้สึกแบบมันมีความอัดอ้านอยู่ข้างในนะคะ
ช่วงออกหมายจับแล้วก็ช่วงชุดสืบสวนจับกุมผมนี่นะครับ ผม อืมอืม
อยากจะถามเขามากเลยว่าผมผิดตรงไหน อืมเข้าใจ
เข้าใจที่ที่ว่าเขาทำตามขั้นตอนทำตามหน้าที่ของเขาผมเข้าใจครับ
อืม แต่เมื่อจากที่ผมไม่ผิดแล้วก็ยังเอาผมไปขังคุกตั้งเป็นปี
แม็กได้เจอกับคนที่อยู่ในในกลุ่มยาเสพติดที่โดนจับจากคดีนี้ในในเรือนจำด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม อ่าอยู่อยู่กันข้างในที่เกี่ยวกับคดีนี้มีกี่คนคะแม็ก
อยู่กันแปดคนรวมผมเป็นเก้าครับ อ่าแล้วแม็กได้คุยกับคนอื่นไหมว่าเอ้ยพี่แบบพวกพี่ซัดทอดผมไหม
พี่ไปบอกตำรวจยังไงทำไมผมโดนจับคุยกันมาว่ายังไงบ้างคะ
เข้าไปวันแรกเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคู่คดีของผม
เพราะว่าคำว่าคู่คดีผมยังไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไร ครับอ่าเข้าใจเออ
ผมก็มาฟังพวกเพื่อนเพื่อนนักโทษด้วยกันเขาอธิบายให้ผมฟังอ่า
ก็อธิบายผมฟังว่านี่นะไอ้คู่คดีคนนี้มันทำให้มึงติดคุก อืม
ผมก็เนี่ยมึงต้องไปคุยกับมันว่ามันเป็นใคร
ไปคุยกับเขา เออมันก็เล่าแรกแรกมันก็เริ่มเล่าที่แบบว่า อ่าเขาว่าไงจ๊ะ
เล่า แบบว่าเหมือนเอาตัวรอดด้วยนะครับ ไม่เล่าหมด อ่าอ่าอ่า อืม
ก็เหมือนจะโยนโยนทุกอย่างไปให้ผู้หญิงอ่าอ่าที่มารู้อีกทีก็ผู้หญิงผู้หญิงคนที่
ที่พวกนี้มันซัดทอดไปก็ เหมือนเขาก็จะไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน แต่เขาก็อยู่ในกระบวนการของเขาแหละ อืม
เขาก็คือสรุปได้ว่าจริงแล้วพอไปคุยกันในเรือนจำคือทุกคนก็ไม่ได้รู้จักแม็กซ์ใช่ไหม
แล้วก็พยายามจะบอกว่า พยายามจะบอกว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้มีส่วนก็เป็นอีกคนนึงนั่นแหละที่ซัดทอดแม็ก
เขาพยายามจะอธิบายแบบนี้เหรออ่า ใช่ใช่ครับเขาโยนคือในจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวผมเหมือนกันครับ
กลัวผมว่า กลัวผมจะไปทำร้ายเขา เขารู้ว่าแม็กเป็นนักมวยหรือเปล่า รู้ครับ เออเออค่ะ
ทีนี้เขาก็ปัดปัดไปว่าเขาเขาไม่รู้เรื่องแต่พอวันหลังเขาก็เริ่มพูดเริ่มอธิบาย
เพราะผมบอกกับเขาแล้วว่ามึงไม่ต้องกลัว เพราะว่าไหนกูเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
กูไม่ทำอะไรมึงหรอกมึงเล่าได้ เขาก็เริ่มเล่าผมก็เริ่มประติดประต่อเรื่อง อืมอืมอืม
ผมก็เริ่มเข้าใจได้ ว่าทุกอย่างมาจากรถอย่างเดียวเลย อ่า อืม
คือที่เราเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นข่าวจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็คือมาจากเอกสารเรื่องรถแหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม คือเรื่องรถอย่างเดียวเลยที่แบบว่าเราไม่ได้ทำเอกสารจนจบเรียบร้อยเนอะ
มันเลยถึงทำให้แบบมันมันถูกโยงได้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้อ
เอาชื่อผมมาจากรถครับผมอืมครับมีแค่นั้นเองครับหลักฐานอื่นไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีเพราะผมเพราะผมไม่รู้จักผมไม่เคยลงมาที่ระนอง
แต่ในสำนวนบอกว่าผมมาที่ระนอง
ตำรวจในจังหวะนั้นก็ปักใจเชื่อเหลือเกินเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ว่าเหมือนผมก็อยู่ด้วย
ผมก็ท้า ให้เขาเลยว่าเอาหลักฐานมา อืม
เพราะผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าผมไม่ได้ลงมาที่นี่เลย

แม็กพี่ขวัญ ก็มีปัญหากับตำรวจ
สักช่วง อืม
ก็โยนไปให้ทนายหมดเพราะว่าต้องอยากรู้อะไรต้องไปถามทนายผมค่ะ
พี่ขวัญถามนิดนึงนะคือลองลองย้อนดูนะคะ
ในช่วงสิบกว่าสิบสี่เดือนเกือบสิบสี่เดือนเต็มที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ว่าจุดที่แบบเรารู้สึกเราดิ่งที่สุดแล้วมันหมดหวังแล้วเนี่ยมันอยู่
ในช่วงไหนของการสู้คดีหรือว่ามาอยู่ในช่วงไหนนับตั้งแต่ที่เราเข้าเข้าเรือนจำไปคะ
แม็กซ์จำได้ไหม ช่วงเข้าเรือนจำครับผม ช่วงแรกใช่ไหม
ครับผมสามเดือนแรกนี่แหละครับทรมานที่สุด ผมต้องโดน ใส่เครื่องพันธนาการที่ขาด้วยครับ
แล้วมันเห็นทุกวันเนอะ ครับ แล้วมันก็ตั้ง
คำถาม ครับผม ออยค่ะ ออยเล่าให้แม็กฟังไหมว่าออยทำอะไรไปขนาดไหนบ้าง

เออ นี่ก็คือเล่าบางส่วนอยู่เลยค่ะเพราะเล่าวันเดียวก็ไม่หมด
วันกลับมาก็เหนื่อยก็นอนไม่ไหวค่ะ
ส่วนวันนี้ก็เล่าแค่บางส่วนแล้วก็ส่วนที่ต่อสู้อะไรมาที่มีวีดีโอ
มี ที่ออกอากาศไปบ้างเนี่ยเอาให้แม็กซ์ดูบางส่วนเลยค่ะ ก็ส่วน
แต่คือก็แอบลุ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวเอกสารหลักฐานอะไรอะที่ออยมีอยู่
เขาเก็บใส่แฟมไว้สองสามแฟมเนี่ยค่ะ

ออยรวบรวมเอาไว้ให้เขาอะค่ะที่ไปต่อสู้คดีอันนั้นก็ไม่ได้เอามาก็เลยยังไม่ได้มี

อย่างอย่างที่แม็กซ์บอกนะคะคือว่าคือตัวเองมั่นใจใช่ไหมคะ
ตัวเองมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะพูดไปใครก็ไม่เชื่อแล้วใครจะช่วยได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็สามเดือนแรกของการเข้าเรือนจำเห็นโซ่ตวนที่ขา
เอางี้คือเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะแม็กผ่านจุดที่มันแบบ
สภาพจิตใจมันแย่ที่สุด ดิ่งที่สุดเนี่ยผ่านมาได้ยังไง
แล้วอยู่กับมันมาอีกเป็นปีแม็กซ์ผ่านมันมาด้วยวิธีคิดแบบไหน
รู้สึกยังไงตอนนั้นถึงเข้มแข็งขึ้นมาได้คะ
ภรรยาคนเดียวเลยครับ
ว่าแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อว่าภรรยาผมจะอยู่ข้างผมอืม
ไม่เชื่อว่าเขาก็พูดใส่ผมทุกวันแหละ ว่าผมไม่ได้ออกไปหรอก คดี
ผมคิดซะว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนของลูกผู้ชาย
ไม่ใช่คุก เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมเองที่จะได้อยู่ต่อไปวันวันหนึ่ง
สิ่งไหนที่ผมทำผิดพลาดหรือว่าเป็นกรรมเป็นเวรอะไรผม
ผมก็ขอชดใช้ในข้างในนั้น
จะมีอะไรเข้ามาก็เข้ามาให้หมดเลยครับ
ก็ต้องผ่านไปตรงนั้นมาให้ได้ครับผม
ก็กำลังใจของครอบครัวทั้งครอบครัวหนูครอบครัวแม็กซ์ด้วย
กำลังใจที่ดีด้วยค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็ต่อสู้เต็มที่มากค่ะอืมใช่ค่ะ
ต่อสู้จริงค่ะช่วยกันจริง
ผมอยากให้กรณีผมเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างเหมือนกันครับ
ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประเทศไทยของเรา

คือมันนั่งเล่าให้ฟังกันมันบอกไม่ถูกเหมือนคนที่ต้องเผชิญเองหรอกใช่ไหม

มันบอกไม่ถูกว่ามันแย่แค่ไหนใช่ไหมคะ
ทั้งสุขภาพจิตใจคนข้างนอกสุขภาพจิตใจคนข้างในอะค่ะ
คือบางสิ่งบางอย่างเราเราเต็มที่แล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ได้เห็นผลเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราต้องรออย่างเดียวรอกับความทรมาน
ทั้งเดือดร้อนทุกสิ่งทุกอย่าง
เดือดร้อนทั้งการงานทั้งสถานะสถานการณ์ทุกอย่างรอบตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ กระทบกระทบเขาเรียกอะไร อืม

ทั้งครอบครัวทั้งตัวแม็กเองทั้งตัวออยเอง ทุกฝ่ายเลยอะค่ะ ของครอบครัวเราอะ
แต่ครอบครัว

คือจริงรับรู้ได้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ

ด้วยคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก

เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเราเจอกันเดี๋ยวพวกพี่จะเล่าให้แม็กซ์ฟังบ้างว่า
คุณแม่ คุณภรรยา คุณเพื่อน
สู้ขนาดไหนให้ฟังจากปากคนอื่นบ้างว่าเขาสู้กันขนาดไหนนะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันตอนที่เราตามข่าวแม็กซ์เนี่ยนะคะ
ออยก็บอกพวกพวกเราทีมงานเช่นเดียวกันบอกว่า
ส่วนหนึ่งคือแม็กซ์มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมากอยู่แล้ว
ไปหมดแต่อาจจะด้วยความเป็นนักกีฬาการฝึกหนักมาก่อนเนี่ยนะคะก็
ทำให้คือแม็กซ์ไม่ดิ่งมากอันนี้เราฟังจากภรรยานะ แต่
ว่าเอางี้ค่ะเดี๋ยวพี่เหลือเวลาอีกนิดหน่อยเราจะคุย
เรื่องคดีกันว่าของแม็กซ์ถือว่าปลอดไหม
เหลืออะไรอีกไหมเดี๋ยวมันจะกลับไปกลับมาอีกหรือเปล่า
พี่ขวัญพี่ขวัญขออนุญาตออยให้แม็กซ์เป็นคนพูดเนาะอ่า
แม็กซ์พูดหน่อยแม็กซ์อยากจะพูดอะไรทั้งหมด
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม็กซ์ที่แม็กซ์เรียนรู้
และแม็กคิดว่าแม็กซ์อยากจะส่งต่อให้คนได้รับรู้
แล้วก็จากสิ่งที่เราได้รับบทเรียนมาเกือบสิบสี่เดือนเต็มอะค่ะ ก็

เจอเรื่องราวของแต่ละคนแต่ละคน

ผมก็เป็นรับรับฟังของทุกคนเรื่องของตัวอาทุกคน ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับผมเอง
ว่า อะไรที่มันไม่ไม่ดี คุกเนี่ยมันไม่ใช่วัดหรือไม่ใช่โรงแรม

พวกรุ่นพี่แต่ว่าที่เขาออกมาแล้วเขาก็มาผันตัวเป็นเป็นนักมวย
มาเยอะเขาก็เล่าชอบเล่าเรื่องที่อยู่ข้างในให้ฟัง ผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้เข้าไปข้างใน
แล้วผมก็เลยเข้าไปสัมผัสตัวผมเอง
เข้าใจดีไหมครับสุดซึ้งเลย
ถ้าในวันข้างหน้าถ้าผมจะทำอะไรพลาดพลั้งหรืออารมณ์ร้อน
ผมจะนึกสิ่งแรกเลยคือว่าเรือนจำ
ผมกลัวสุดเลยครับ
ใครที่ไม่กลัว ผมก็อยากให้เขากลัวครับผม อืม

ของแบบนี้เล่าให้กันฟังมันไม่เหมือนต้อง

แล้วก็แต่ว่าโอเคมันก็มันก็
มันน่าเสียใจตรงที่ว่าจริงแล้วแม็กซไม่ควรได้ประสบการณ์นี้ไง
ครับแต่มันก็ดีสำหรับผมเหมือนกันครับผม.

แล้วครับ ผมผ่านตรงเรือนจำมาแล้ว
ยังไงขอให้จิตใจเข้มแข็งแบบนี้นะคะ

ขอบคุณทั้งออยแม็กซ์แล้วก็คุณแม่นะคะอยู่ใกล้
แล้วก็มีคุณเอกวีด้วยนะคะที่ก็ไปด้วยกัน
แล้วก็ท่านอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เคยเจอหน้ากัน

ไม่ต้องออกรายการก็ได้แต่แต่อยากเจอกันนะคะ

เดี๋ยวพี่ขวัญจะคุยกับทนายให้เป็นตอนสุดท้ายนะคะ
ว่ายังต้องกลัวอะไรอีกไหมสำหรับเจ้าแม็กซ์นะคะ